ส่วนกรณีที่มีกลุ่มคนร้าย หกถึงเจ็ด คนอุกอาจบุกเข้าไปที่ร้านขายของชำนะคะ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านจนถึงขั้นเสียชีวิต
ภรรยาที่เป็นชาวไทยเชื้อสายมอนก็บาดเจ็บสาหัส
ก็ยังเคราะห์ดีนะคะที่ลูกสาววัยสิบสามปีนั้นรอดมาได้อย่างหุดหวิด
จากเธอนั้นหลบอยู่หลังประตูแต่ก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ
ตอนนี้ทางตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีมุ่งประเด็นปมสังหารนี้
มาจากเรื่องส่วนตัวแล้วก็กำลังเร่งไล่ล่ากลุ่มคนร้ายอยู่นะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ ตอนแรกอะ

แล้วหนูก็ได้ยินเสียงรถขับผ่านหนูก็หันไปมอง
เจอรถแบบขับผ่านไปสามคัน
เขาผ่านไปฝั่งนู้นแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะจอด
แม่ก็บอกว่าเฮ้ยรถไหลอะน่ากลัวเออชาวบ้านเขาก็จอด
แล้วเขาก็วิ่งวิ่งเข้ามาแล้วก็ตอนที่เขาวิ่งเข้ามาหนูไม่เห็น
เพราะหนูเข้าห้องไปเพราะหนูได้ยินเสียงแม่กรี๊ด
หนูก็เชิกไปดูเขากำลังฟันแม่อยู่
อันนี้เราก็แบบพยายามจะปิดประตูทีนี้พ่อเขา

ก็แบบว่าประตูมันก็บังหนูอยู่แล้วก็มีชั้นข้างด้วยบังหนู
แบบเขาถือมีดไม่เห็นถือมีด แบบประมาณ สิบนิ้วอีสิบเซนสิบเอ็ดเซนวันเนี่ย มีดความยาวขนาดไหน
เด็กหญิงวัยสิบสามปีลูกสาวของผู้เสียชีวิต
วินาทีที่เห็นพ่อของตัวเอง
ถูกทุบตีด้วยไม้และถูกแทงด้วยอาวุธมีคม
จนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
ยังมีความหวัดระแวงและรู้สึกกลัว

กลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปลงมือทำร้ายแม่

กลายเป็นภาพติดตาเธออยู่ตลอดเวลา

ปิดที่โดนฟัน ส่วนพ่อก็นอนอยู่ในห้อง ตอนแรกพ่อก็ขยับอยู่แต่บอกนกเอาไปอีกทีนึง
เขาก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
แม้ตอนนี้แม่ของเธอที่ถูกทำร้ายในวันเกิดเหตุ

แต่แม่ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อได้เสียชีวิตลงแล้ว
คงต้องรอให้แม่อาการดีขึ้นก่อน
ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หวั่นอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาของคืนวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุตึกแถวชั้นเดียว
ที่เปิดเป็นร้านขายของชำในพื้นที่บ้านป่ายุบ
ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
หลังได้รับแจ้งมีกลุ่มคนร้ายจำนวน หกถึงเจ็ด คน

บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายนายเม็ดอายุ สี่สิบ ปี
และนางสาวชะเอมอายุ สี่สิบสอง ปี
สองสามีภรรยาซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายมอน

เจ้าหน้าที่พบศพในเม็ดถูกทุบตีด้วยไม้บริเวณศีรษะ

ที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นเหล็กขุดชาร์ป
แทงเข้าที่หน้าอกและท้องรวมหลายสิบแผล
เสียชีวิตจมกองเลือดภายในห้องพักต่อหน้าลูกสาว
นางชะเอมภรรยาถูกฟันบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลพหลพยุหาเสนา
ส่วนลูกสาววัย สิบสาม ปีเอาชีวิตรอดมาได้
หลบซ่อนตัวอยู่หลังประตูห้องที่เกิดเหตุ

ตกอยู่ในพงหญ้าใกล้บ้านหลังเกิดเหตุ

ทั้งเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวและความขัดแย้งด้านอื่น
ส่วนประเด็นความขัดแย้งจากเหตุที่ก่อนหน้านี้

ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบอย่างละเอียด
ซึ่งการก่อเหตุอุกอาจของคนร้ายครั้งนี้
ตำรวจระบุว่าคนร้ายไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์
ตั้งไว้ทุกปมนะครับนะครับ
ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
หรือว่าการขัดแย้งในเรื่องอื่นๆ

ว่าเขามีความขัดแย้งกับใครหรือไม่

แต่ว่าผู้เสียชีวิตก็รับเหมาไม่ใช่รายใหญ่
ครับเป็นรายเล็กๆครับ

ลงพื้นที่เกิดเหตุหาบ่อแสของคนร้าย
รวมถึงสืบหามูลเหตุจูงใจ

เชื้อสายหมอนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่

และเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีเพิ่มเติม
รวมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
ระวีการแก้ววิจิตรายงาน